แล้วก็อยากรู้ไงผู้ชายคนนี้ดูสิทำไมเกิดอะไรขึ้นไม่พอใจอะไรขึ้นไม่พอใจอะไรตุบแบบนั้น
ข้าวเนี่ยหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
แล้วเที่ยงก็เลยชวนเมียขี่มอเตอร์ไซค์มาไง

ว่าแม่โอนตังสามร้อยมาให้เที่ยงซื้อข้าวหรือยัง
หิวก็หิวปรากฏแม่ยังไม่โอนตังมา
โมโหหิวด้วยโมโหขาดสติด้วยค่ะ
และที่สำคัญเที่ยงบอกว่าเที่ยงก็เคยเสพยามานะ
ช่วงที่ตกงานไม่มีตังค์ไปซื้อยา

ตำรวจก็ตรวจฉี่ค่ะตรวจไม่เจอหรอก

ครองสติไม่ได้ขณะอยู่ในสาธารณสถาน
ก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

แม่ไม่โอนเงินไม่โทรไปถามแม่ก่อนละจะเที่ยง